ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์หนุ่มสวนยางถูกคนร้ายซุ่มดักยิงเสียชีวิตกลางสวนยางที่พัทธลุงคุณผู้ชมครับ
ตำรวจนำคนใกล้ชิดไปสอบปากคำโดยเฉพาะน้องชายตอนแรกก็ให้การปฏิเสธ
สุดท้ายสารภาพนะครับว่าเป็นคนยิงพี่ชายตัวเองจนเสียชีวิตเพราะว่าถูกทำร้ายร่าง
และข่มขู่มาโดยตลอดคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ตำรวจสภ.ป่าพยอม
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเหตุยิงกันที่บ้านเลยครับ
ซึ่งบ้านอยู่ใกล้กับสวนยางนะครับในพื้นที่หมู่ห้าตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอม
พัทธลุงไปพบร่างตอนแรกเนี่ยเป็นร่างของคนเจ็บซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเพียง สิบสองถึงสิบห้า เมตรเท่านั้น
ก็คือนายนิตินันพลคงอายุสามสิบแปดปีครับมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ด้านหลังทะลุที่อกนะครับ
กู้ภัยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
การตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบรอยเลือดแต่ว่าไม่พบปลอกกระสุนปืนครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพยายามจะตรวจหาวิถีกระสุนและร่องรอยของคนร้ายโดยรอบบ้านและจุดเกิดเหตุ
จากนั้นตำรวจก็เรียกตัวนายจีมรพันธ์อายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นน้องของผู้ตายแล้วครับ
ไปสอบปากคำแล้วก็ไปตรวจคนบ้านไปเจอปืนลูกซองยาวในบ้านของนายจิรพันธ์หนึ่งกระบอก
ก็เลยเอาไปตรวจสอบทั้งเรื่องของเขม่าวดินปืนแล้วก็ลายนิ้วมือ
นายจิรพันธ์บอกว่าผมไม่ทราบนะว่าใครเป็นคนก่อเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ผมมีปัญหากับใคร
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ปืนแต่ไปเจอในบ้านของตัวเขานะแต่เขาไม่ทราบว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่ผมเนี่ยเคยเอาปืนไปยิงใส่ขนำที่พ่อแม่ผมอยู่แต่ว่าเหตุการณ์นั้นโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
แล้วยอมรับอย่างหนึ่งว่าเคยมีปากเสียงกับพี่ชายบ่อยครั้งแต่เหตุการณ์นี้เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุครับ
นี่เป็นคำให้การของเขาเลยนะนะฮะตำรวจเขาก็สอบปากคำกันไป
เจ้าตัวยืนกรานว่าถ้าลายนิ้วมือไม่ตรงกับของผมก็ต้องไปหาคนร้ายกันต่อไปนะ
ที่ปืนที่เจอนั่นแหละสุดท้ายก็เป็นของนายจิรพันธ์นั่นแหละครับ
ตัวเขาสารภาพเลยผมมาเป็นคนยิงพี่จนตายนั่นแหละ

ระหว่างที่ตำรวจสอบสวนและคุมตัวนายจิรพันธ์ไป
คุณผู้ชมภรรยาของเขาเดินทางมาพร้อมกับทนายส่วนตัว
แล้วก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าขออนุญาตเข้าไปคุยก่อนนะ
แต่ยืนยันนะว่าไม่มีอะไรจะชี้แจงแล้วก็ไม่ขอตอบคำถามด้วย
ภรรยาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะส่งสารต่อไปนะฮะ
โดยที่เขายืนยันว่าเขาไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นักข่าวก็พยายามถามทำไมต้องทำแบบนี้นะฮะ
แรงจูงใจเป็นยังไงเขาก็ยืนยันว่า
เหตุผลเพราะพี่ชายคลั่งยา
แล้วชอบเอาปืนไปยิงใส่ขนำพ่อกับแม่เขา
ก็เลยเป็นที่มาของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คุมตัว
ไปส่งสารเพื่อฝากขังต่อไป
ทำไมทำไมต้องยิงพี่ชายด้วยครับเขาทำอะไรกับพ่อแม่เราอะครับพี่พูดพี่พูดได้นะเขาทำอะไรกับพ่อแม่เราอะครับ ทำไมเราถึงคับแค้นใจแรงได้นะทีนิดนึง เห็นบอกว่าเขาไปยิงบ้านเหรอครับพี่เขาไปยิงขนำเหรอครับพี่ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมพี่ อยากขอโทษเขาไหมหรือว่าอยากอยาก อยาก นักข่าวก็พยายามรุมถามนะฮะแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรครับวันนี้
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุพบว่าตำรวจ
เขากั้นเชือกเอาไว้ไม่ได้ให้เข้าไปด้านในนะครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือบ้านของคนที่ก่อเหตุเองเขาจะมี
เดี๋ยวจะมีบ้านหลังหนึ่งที่มีรถไถส้มมาจอดอยู่
ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ได้ห่างจากบ้านของพี่ชายเขาสักเท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็ปลูกติดกันกับขนำที่พ่อแม่เขาอยู่ด้วย
นี่บ้านหลังนี้แหละนะครับเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุ
จริงมันสามารถเดินถึงกันได้หมดเลยทั้งบ้านผู้ก่อเหตุบ้าน
คนตายแล้วก็ขนำที่พ่อแม่เขาอยู่นะครับ
จากนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยต้องเดินทางต่อไปที่วัดครองใหญ่
เป็นสถานที่จัดงานศพทุกคนก็อยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ
แต่พอทราบข่าวว่าคนยิงก็เป็นน้องชายทุกคนตกใจมาก
คาดคิดว่าเฮ้ยทำไมมันมีเหตุการณ์น้องมาฆ่าพี่กันแบบนี้นะครับ
ก็เลยไปคุยกันกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ
เธอก็บอกว่าจริงแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตอนเช้าเนี่ยสามีกับน้องชายเขาทะเลาะกันจริงมีปากเสียงกัน
เข้าใจว่าน้องชายไปพูดว่าร้ายใส่ร้ายเขา

พอตกเย็นสามีเนี่ยเอาปืนจุดสองสองไปยิงใส่ขนำพ่อแม่
อันนี้ก่อเหตุจริงแต่เป็นเพราะว่าสามีเนี่ยมึนเมาเรื่องของการเสพยาเสพติด
อันนี้ทุกคนในครอบครัวรู้แต่ไม่มีใครกล้าไปห้าม
หลังจากนั้นไม่นานครับมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทุกคนวิ่งออกไปดู
ภาพที่เห็นคือสามีนอนจมกองเลือดไปแล้วหมดสติไปแล้ว
แต่ว่ายังไม่เสียชีวิตตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
พอมารู้ว่าโอ้โหน้องชายเป็นคนทำทุกคนเสียใจมากนะครับ
สามีเนี่ยจริงว่าก่อนเสียชีวิตเหมือนพูดเป็นลางเอาไว้ว่า
จะตั้งใจกรีดยางหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย

แต่มันมีอีกปมหนึ่งทำให้พี่น้องคู่นี้เขาเคืองใจกัน
โฉนดที่ดินครับมูลค่าสามล้านบาท
มีการเอาไปจำนองคือน้องชายไปจำนอง
เอาเงินไปซื้อรถไถที่จอดในบ้านนั่นแหละนะฮะ
แล้วก็เอาไปทำสวนทำอะไรไปทำให้สามีน้อยใจว่า
ทำไมถึงไม่มีการแบ่งให้กันคนละครึ่งเพราะเป็นที่ของพ่อ
แต่น้องเอาไปคนเดียวมันเป็นสิ่งที่ตกลงกันไม่ได้
ก็เลยเป็นปมปัญหาบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ส่วนแม่วัยหกสิบปีก็เป็นแม่ของผู้ต้องหาแล้วก็เป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
คือไม่อยากพูดเลยพูดไม่ออกนะครับ
คือระหว่างที่คุณระวีการได้พูดคุยกันคุณแม่ก็บอกว่า
ตอนแรกคุณแม่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงนะคุณผู้ชม
ก็มารู้พร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเราที่ตำรวจแจ้งมาว่า

โอ้โหน้องชายจะมาก่อเหตุยิงพี่แบบนี้
ร่างของลูกชายคนโตไปส่งโรงพยาบาล
ปมปัญหาที่ดินก็คือที่ดินโฉนดที่ดินเนี่ย
สี่ไร่ยืนยันมันเป็นปัญหาสะสมกันมานาน
เพราะว่าสามียังไม่ได้เซ็นโอนให้กับลูกสองคน

ไม่ค่อยสบายหลงลืมก็เลยยังไม่ได้จัดการให้มันเรียบร้อย
ก็เลยทำให้พี่น้องคนนี้เขาทะเลาะกันนะครับ ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆแต่ว่า ไม่ไม่พอใจกันเรื่องอะไรก็ได้แต่นั้นเนี่ย เห็นหน้ากันไม่ค่อยได้นะ เขาลบกันบ่อย ไม่ไม่เชิงบ่อยแต่ว่าก็มีบ้างนะ

อาจจะมีพูดจาก้าวร้าวบ้างกับพ่อกับแม่นะครับ
ส่วนคนที่ก่อเหตุก็คงต้องให้รับโทษไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ไม่มีอะไรจะพูดกับลูกคนนี้นะครับ
เดี๋ยวจะสวดแค่คืนเดียวแล้วก็จะ ชาปนกิจเลยนะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุไว้ก่อนนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนเรื่องของอาวุธปืนนั้นก็โดนข้อหามเรื่องของ
อาวุธปืนเนี่ยเขามีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
ก็ไม่ได้มีการโดนข้อหานี้ไปนะ
ส่วนญาติของผู้ต้องหาเองก็มีการติดต่อมาขอประกันตัวไป

คาดว่าถ้าได้ประกันตัวก็เนื่องจากว่าเขายอมรับสารภาพ
แล้วก็ไม่ได้มีพฤติการการหลบหนีและให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะครับ